หายแล้วเขาบอกว่ามีวิญญาณเนี่ยสิงอยู่ในหายด้วยนะ
ออกมาสิงร่างคุณยายนะที่เป็นชาวบ้านด้วยที่สำคัญคือเขาไปเชิญร่างทรง
มาทำพิธีหลังจากที่ไปขุดเจอนะครับร่างทรงเนี่ยพูดตัวเลขออกมาแล้ว
หงายหลังล้มลงไปเลยเอาไปดูนะฮะ

แต่มีคนมารองศีรษะเอาไว้อย่างทันท่วงที
นั่นน่ะสิ บังเอิญหรือเปล่า หรือยังไงไม่รู้บอกนี่แกบอกสองตัว ค่ะ ค่ะ

ไม่รู้ไอ้ห้าห้าห้ามันหลายห้าหรืออันนี้เขานับอยู่ในสองตัวหรือเปล่าคุณเขียนมาสอน

นี่เป็นเหตุการณ์หลังจากที่มีชาวบ้าน ไปขุดหาปูแล้วไปเจอหายโบราณ
เขาก็เลยไปเชิญร่างทรงมาทำพิธี

พูดกันตรงทำพิธีขอเลขกันเลยล่ะ
นี่ฮะเจอหายโบราณนี่สิบแปดหายนะครับ
ชาวบ้านในตะบนแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่มากันเป็นร้อยคนนะฮะ โอ้โหแล้วตอนที่ร่างร่างทรงทำพิธีนี่
เงียบกริบเลยนะ บรรยากาศนี่เงียบกริบ ตั้งใจฟังเลข นี่ฮะ ค่ะ
โอ้โหสุดท้ายก็ ก็ได้เลขกันไปนะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
ส่วนที่มาที่ไปของหายโบราณเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วร่างทรงตะโกนเลขออกมาเนี่ยทั้งจะกี่ตัวก็ไม่รู้ทั้งสองตัวสามตัวกี่ตัวก็ไม่รู้แล้วหงายหลังไปเนี่ย
ทุกคนนี่ฮือฮากันหมดนี่นะฮะหายโบราณที่เจอเนี่ยเริ่มจากมีผัวเมียคู่นึง
เขาไปขุดเจอตั้งแต่หกพฤศจิกายนตอนไปขุดหาปูจะมาทำกับข้าว
ระหว่างที่ใช้เสียมขุดดินเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเสียมไปกระทบ
กับวัตถุอะไรบางอย่าง พองัดขึ้นมาดูเป็นหายโบราณนะฮะ นี่วันที่ไปขุดเจอนะครับ
ซึ่งสภาพยังดีอยู่นะคือคนที่ไปขุดเจอนะครับเขาบอกเขาขุดไม่ลึกนะครับ
ก็ขุดเอาขึ้นมาแล้วก็เอามาวางเอาไว้ที่คันนา ก่อนจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบ
เพราะเชื่อว่าเป็นหายโบราณ ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าเขาไม่เคยใช้หายกันนะ
ถ้าจะมาบอกว่าชาวบ้านแถวของชาวบ้านแถวนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เพราะเขาไม่ได้ใช้หายแบบนี้ในการหมักปลาร้าหรือว่าใช้ทำอะไรในครัวเรือนด้วย
ก็โดน โดนดังป๊อกก็มือเขี่ยดู ทำไม
กลมเหมือนเหมือนเหมือนหาย
ผมเลยขุดต่อไปงัดเอามาหนึ่งแล้วขุดไปเจออีกเรียงเป็นแถวเลย

อันใหญ่ก็แปดอันเล็กก็แปดครับ นี่ ไหสิบ
แปดใบ ร่างทรงมาอะไรนะสองตัวอะไรนี่แล้วมีจุดทูบอีกนะ โอ้โหมันหลายอย่างเหลือเกิน อืม
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ บอกหลังจากร่างทรงหงายหลังไปแล้วเนี่ยบอกเลขสองตัวไปแล้ว ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมให้เลขมาเพิ่มฮะบอกอย่าลืม
หนึ่งหกหกเก้า แจ้งกู้ชีพกู้ภัย ให้กู้ชีพกู้ภัยมาช่วยหน่อย
ท่านผู้ชมครับยังมีชาวบ้านทยอยมาดูหายโบราณอย่างต่อเนื่องนะครับ
บางคนก็แหม่ยังไม่ชัดเจนพอหรือยังไร
เลยมาอีกนี่มาเพ่งมาดูกันใหญ่
มีคุณป้าคนหนึ่งมาดูเลขนะฮะ
อยู่มีอาการเหมือนถูกผีเข้าอีก
นี่ มือแกสั่นตลอดเวลา
แล้วพูดแบบเป็นภาษาไทยปนกับภาษาอะไรก็ไม่รู้
แกบอกแกอยู่ที่นี่มานานแล้ว
ข้างในมันมืดมากอยากจะออกมาเหลือเกิน

พี่บอกข้างในมันมืดมากอยากจะออกมาเหลือเกิน
นี่ฮะผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่า

บอกแกเป็นตายายอายุร้อยกว่าปี

แล้วก็ขอหมากหมากจากชาวบ้านบอกอยากจะเคี้ยวหมาก

นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเราก็เลยถามไปยัง

เขาบอกสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นทุ่งนากว้างนะ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นจุดศูนย์รวม
วิญญาณเพราะเป็นป่าช้าเก่า แล้วมีความเฮียนมาก
บางคนบอกว่าเคยเป็นสนามรบด้วยซ้ำ
เคยมีทหารเนี่ยตายอยู่แถวนี้มากก็เลยเชื่อว่าเจ้าที่แรง
หลายคนบอกเคยเจอวิญญงวิญญาณอยู่แถวระแวกทุ่งนาแถวนี้ด้วย
ค่ะ นี่จุดเริ่มต้นจากเจอหายเลยนะ อืม
เห็นไหมนี่บอก
บางคนบอกเป็นป่าช้าเก่าบางคนบอกเป็นสนามรบ
มีทหงทหารมาสู้รบกันแล้วก็เสียชีวิตอยู่เป็นจำนวนมาก
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หายเนี่ยถูกนำไปเก็บไว้ที่อบตตำบลแตนก่อนนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านก็ตามไปต่ออีก ทีแรกอยู่ที่คันนาใช่ไหม ค่ะ
พออบตเขาเอามาเก็บไว้ก่อน ตามมาดูกันต่อนะฮะ
ทางนายอำเภอศรีขอรภูมินะครับในอำเภอกิติสัตว์ซื่อเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะประสานไปยังกรมศิลปากรให้มาตรวจสอบต่อไป
เพื่อจะดูว่าเออเป็นหายโบราณในยุคไหนสมัยไหน
แล้วจะได้เอาไปเก็บรักษาต่อเอาไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาได้ค้นคว้ากันต่อ
นี่มีเรื่องทางวิทยาศาสตร์ให้อยู่หน่อยหนึ่ง